บอกว่าพุทธไปทำหน้า นี่นี่นี่

ขอบคุณคุณพุทธแก้ไขตาสองชั้น

เขาบอกตอนนี้เนี่ยคือฮาสนั่นโลกออนไลน์มากหลังเพจศัลยกรรมนะฮะ
ไทยบาโนบากินะครับได้เผยแพร่
คุณคล่องมากคุณไปมาหรือเปล่า ไม่เคยไม่เคยไม่เคย

ได้เผยแพร่ภาพของนักแสดงสุดฮอตนะคุณพุทธพุทธิชัยนะครับ
ไปรับบริการแล้วก็ปรึกษาคุณหมอศัลยกรรมชื่อดังของเกาหลี
ที่เคยที่คลายตัวไปแล้วนะครับและต้องการมาแก้ไขใหม่
พร้อมกับระบุชื่อคุณหมอศัลยกรรมด้วยนะครับ

ซึ่งเพจดังกล่าวนะครับอ้างว่าเป็นการถ่ายเก็บไว้เป็นที่ละลึก
โดยโพสต์ครั้งแรกวันที่ สิบสี่ มิถุนาและก็ สิบหก มิถุนา

ถูกต้องนะครับนอกจากนี้ยังมีภาพของหวานใจคุณจุ๋ยนะครับ
ที่ถูกระบุว่าให้โรงพยาบาลศัลยกรรมดูแลเรื่องผิวหน้า
แต่ที่ดูเหมือนจะกลายเป็นเรื่องโป๊ะแตก
เพราะเมื่อวันที่สิบเจ็ดมิถุนาที่ผ่านมานะฮะ
ดีเจแล้วก็นักแสดงชื่อดังนะคุณพุทธเนี่ยนะฮะ
ก็ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นการซุ่มเงียบบินไปเกาหลี
ทำศัลยกรรมว่าไม่เป็นความจริง

เพราะตัวเองกำลังออกกำลังกายมากขึ้นเท่านั้นเองหน้าเลยเปลี่ยน

เพราะผมรู้สึกว่าคุณพุทธยังโอเคเข้าใจได้
ว่าคุณพุทธออกกำลังกายหน้าอาจจะ

เป็นไปได้เหมือนกันเรื่องทำตรงทำตามก็เป็นเรื่องธรรมดา

ก็เขาออกกำลัง เขาไม่อันนั้นเขาก็แบบ

ดิฉันว่าไม่เห็นต้องปิดเลยเอาทุกคนเลยนะ
เพราะว่าการไปทำศัลยกรรมตอนนี้มันก็คือ

คือทำอย่างถูกต้องทำที่ดีอย่างนี้
คืออย่างนี้ตรงนี้เข้าใจแต่นี่หลายคนเขาก็มองว่า
มันขัดกับสิ่งที่คุณพุทธให้สัมภาษณ์

คุณพุทธเนี่ยไปให้สัมภาษณ์นะฮะวันที่ สิบเจ็ด
แต่ว่าภาพนี้เขาลงในวันที่ สิบสี่ ถึงสิบแล้วก็ สิบหก มิถุนา
แสดงว่ามันเป็นวันที่คุณพุทธเพิ่งเดินทางไป
ทำไมคุณหมอไม่ถามคุณพุทธก่อนว่าลงได้ไม่ได้

แต่คุณคุณพูดผมคิดเป็นคนเกาหลีนะเขาหล่อนะ
รอรอ มากเลยอะ เกาหลี

แต่พี่สงสัยจังเลยว่าตานี่มันคลายได้ด้วยเหรอ?

ใครทำ ไขมันมันอาจจะไอ้นี่หรือเปล่า ได้ค่ะได้ อ๋อ

เป็นธรรมดานะ จะไปทำนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้ แต่กว่าจะเข้าที่ก็จะนาน

พี่ม้าไม่ทำศัลยกรรมพี่ม้าธรรมชาติทั้งตัว

วันนั้นถามว่าคุณแม่เวลาคุณแม่จะปรึกษา